คดีของคุณตังโมเนี่ยนะคะ จริงๆก็มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆครับ
รวมถึงทนายทีนี้พอพูดถึงทนายเนี่ยนะคะก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับรูปคดีหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็บอกวิเคราะห์ว่าห้าคนบนเรือเนี่ยที่เขาพูดเรื่องนี้มาเนี่ยเพราะต้องการที่จะโยนเรื่องทั้งหมด
ให้ไปที่คุณตังโมว่าตกเรือเองหรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังนะสิ่งที่ทนายนิด้าโพสต์
ทนายนิด้าหรือว่านางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญเนี่ยนะคะเขาก็โพสต์วิเคราะห์เคสนี้
บอกว่าถ้าข้อเท็จจริงในเคสตังโมเนี่ยมีอยู่ว่าแซนนอนเล่นมือถืออยู่ท้ายเรือ
แล้วแตงโมเนี่ยเดินมาเกาะขาของแซนเองแล้วก็นั่งลงไปฉี่แล้วก็ตกลงไปตายเอง
คำถามก็คือใครต้องรับผิดชอบในความผิดในความตายนี้
ส่วนตัวทนายนิด้าเนี่ยนะคะเห็นว่าตามประมวลกฎหมายอาญาที่ไม่ใช่ความผิดและหูโทษเนี่ย
แซนย่อมไม่ต้องรับผิดในฐานจงใจหรือประมาทที่ทำให้ตังโมเนี่ยถึงแก่ความตาย
เพราะอะไรทนายนิด้าให้เหตุผลแบบนี้ค่ะเพราะว่าแซนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
คือแซนนั่งเล่นมือถือของแซนอยู่เฉยๆแล้วตังโมเนี่ยมาเองมาถึงแล้วก็นั่งลงฉี่เฉยๆเลย
ตามที่แซนเล่าหลังจากนั้นก็อาจจะลื่นหรืออาจจะสะดุดตกน้ำไป
ทีนี้ ถามว่าเราผู้โดยสารเรือคนอื่นล่ะ ยังไงซึ่งผู้โดยสารเรือคนอื่นก็ย่อมไม่ต้องรับผิดด้วย
เพราะว่าผู้โดยสารเรือคนอื่นๆก็ไม่ได้มีใครทำให้แตงโมเนี่ยตกลงไปตาย
ทีนี้คนขับเรือล่ะ คนขับเรือให้เหตุผลบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังขับเรืออยู่
แล้วก็มองไปข้างหน้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตังโมเนี่ยเดินมาฉี่ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะห้าม
อาจจะพอมีเหตุผลให้ศาลรับฟังว่าคนขับเรือก็ไม่สามารถทำได้ดีกว่านั้นในภาวะเช่นนี้
แล้วก็ต่อให้ใส่เสื้อชูชีพตังโมก็ยังต้องตายอยู่ดีในเหตุการณ์ตกเรือครั้งนั้น

ใช่ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ทนายนิด้าโพสต์ มีลุ้นนะว่าสตอรี่นี้อาจไม่มีใครต้องรับผิดในโทษใหญ่เลย
ทำให้ทุกคนเนี่ยต่างพ้องต้องกันว่าต้องการสร้างเรื่องการฉี่ขึ้นมาเนี่ย
เพื่อให้ภาระทั้งหมดตกอยู่แก่ตัวคุณตังโมเอง